กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์
สมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย
ขออนุญาตสงวนความเห็นเพื่อที่จะบันทึกไว้ท่านประธานครับเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ
เมื่อสักครู่นี้ท่านเบญจาแสงจันทร์ คณะกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระอัยการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชน
ทำงานร่วมกับผม ตรวจสอบ เรื่องของกระทรวงพลังงาน
เมื่อสักครู่นี้เพื่อนสมาชิกนึกชื่อรัฐมนตรีไม่ออก
แต่ท่านประธานครับที่ผมปรับลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ดูเหมือนว่ากระทรวงนี้เนี่ย
ท่านประธานลองฟังจีรายุดูแล้วจะเห็นภาพนะครับว่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ
ล้านบาทเนี่ย เขาตั้งงบประมาณมานะฮะดูเหมือนน้อย
ดูเหมือนน่าสงสาร และดูสวยงาม
แต่เอาเข้าจริงแล้วท่านประธานครับงบประมาณมากโขอยู่
เพราะส่วนใหญ่มีรายรับ
ความเป็นจริงนั้นหาเป็นเช่นนั้นไม่
จริงแล้วไม่ควรจะให้งบประมาณกับกระทรวงนี้เลยเสียด้วยซ้ำนะครับ
แต่ว่าก็เป็นกระทรวงสำคัญก็มีความจำเป็น
เพราะว่าหน่วยงานที่อยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงพลังงานนี้เนี่ยนะครับ
ท่านประธานครับ เป็นหน่วยงานที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินภาษีของพี่น้องประชาชน
เมื่อสักครู่นี้ท่านเบญจาพูดเรื่องของบริษัทเอกชนที่เขามาลงทุนในไทยท่านประธานครับ
แล้วก็ฟ้องอนุญาโตตุลาการกับกระทรวงพลังงาน

มีการซุกตั้งงบประมาณจ้างทนายเข้ามา เกือบ หนึ่งพัน ล้านบาทนะฮะ
ตัวเลขกลมๆอยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อย ล้านบาท
ท่านประธานทราบไหมครับว่าทนายที่เขาจ้างมาเนี่ย
ไม่ใช่ผมดำแบบพวกเรานี่นะครับไม่ใช่คนไทยเลย
เป็นคู่กรณีสำคัญของบริษัทเชฟรอน ที่เขาฟ้องรัฐบาลไทย
แล้วกระทรวงพลังงานก็ต้องเอาเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ย ไปจ้างทนายต่างชาติ
ให้แก้ต่างสู้คดีในอนุญาโตตุลาการกับกระทรวงพลังงาน
ผมจึงบอกท่านประธานครับว่า ถ้าเงินงบประมาณที่ตั้งมาแล้วเนี่ย
ลดค่าไฟไม่มีปัญหาครับ แต่ตั้งงบประมาณไปเพื่อ
จ่ายค่าทนายท่านประธานครับ จึงมีเหตุผลที่ผมอยากจะต้องสงวนความเห็นไว้เนี่ยนะครับ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของการตั้งทนายเนี่ย
ใครผิดใครพลาด ก็ต้องไปทวงตังค์เจ็ดชั่วโคตรท่านประธานครับ
เงินเหล่านี้เป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเกิดจากความประมาทความผิดพลาดความไม่รอบคอบของรัฐบาลไทย
แล้วทำไมต้องมาใช้เงินงบประมาณแผ่นดินไปจ้างทนายผมไม่เห็นด้วยครับ
ประเด็นที่สองท่านประธานครับ ท่านประธานอาจจะทราบหรือไม่ทราบ
ผมไม่แน่ใจแต่ท่านประธานรู้ไหมครับว่าท่านประธานอยู่ภาคใต้ปาล์มน้ำมันเนี่ยนะ
ราคามันสารวันเตี้ยลง สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์โลละร้อย ด่ากันเช้ากลางวันเย็น
พอรัฐบาลพลเอกประยุทธ์บอกสามโลร้อยขายดาวอังคาร
ท่านประธานรู้ไหมครับเขาแก้ปัญหากันยังไง เขาใช้วิธีการ
รัฐบาลสั่งการให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซื้อปาล์มจากพี่น้องภาคใต้
ขึ้นเรือจากภาคใต้ครับแล้วก็มาขึ้นที่โรงไฟฟ้าบางประกง
ท่านประธานครับ โรงไฟฟ้าบางปะกงมีปัญหาอะไรครับ
มีปัญหาตรงที่ว่าเขาไม่สามารถใช้น้ำมันปาล์มผลิตได้ทันที
ก็ต้องมีการปรับเครื่องเผาเตาอะไรต่างเพื่อจะได้กระแสไฟฟ้า
ท่านประธานครับ ปรากฏว่าให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตจ่ายไปแล้ว
เกือบ สามพัน ล้านบาท ในกรรมาธิการที่ผมนั่งอยู่
ผมก็ถามครับท่านตั้งงบประมาณเนี่ยเอาไปจ่ายค่าอะไร
เขาบอกว่าไงรู้ไหมครับท่านประธานครับเอาไปจ่ายค่า
ปาล์มที่ให้โรงไฟฟ้าบางประกงผลิต เอ้า ยังไงเนี่ย
และติดหนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตภายใต้สังกัดกระทรวงพลังงาน
นี่ผมฟ้องพี่น้องประชาชนนะครับท่านจะได้รู้ว่า
เงินงบประมาณที่ตั้งเนี่ยแทบจะไม่ได้เอาไปลงทุนครับ
เอาไปใช้ในเรื่องที่ เป็นความผิดพลาดทั้งสิ้น
ผมจึงไม่สามารถปล่อยให้กระทรวงนี้ใช้งบประมาณแผ่นดินผ่านไปได้โดยง่าย
ท่านประธานครับ และสุดท้ายที่ตั้งปีละหกเจ็ดร้อยล้านนะฮะ
งบประมาณหกห้าที่เราพิจารณาไปที่ตั้งเอาไปจ่ายคืนให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ผมไม่รู้ครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตรวยหรือจน
แต่ที่แน่ๆผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคงจะถึงบางกรวย
อันเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าฝั่งขนุนฮะ
รู้อยู่แล้วว่า อี แกต หรือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีรายได้เท่าไหร่แบบไหนอย่างไร
แต่ทุกวันนี้ต้องมาเรียกร้องให้กับกระทรวงพลังงานท่านประธานครับ
จ่ายเนี่ยฮะงบหกห้าที่เพิ่งตั้งไป
ไม่ได้มีการลงทุนอะไรใดๆทั้งสิ้น
เป็นการจ่ายจากความผิดพลาดและรู้อำนาจของคนสั่งทั้งนั้น
ประเด็นที่สามท่านประธานที่เคารพครับที่ผมจำต้องสงวนความเห็นไว้ก็คือว่า
กระทรวงพลังงานนั้นปล่อยปะละเลยใช้เงินภาษีพี่น้องของประชาชน
เอื้อประโยชน์กับกลุ่มทุนหรือไม่
ท่านประธานอยู่ภาคใต้ท่านประธานรู้จักนิคมอุตสาหกรรมจะนะ
ท่านประธานรู้ไหมครับว่าปีที่ผ่านมาเขามีการเสนอ การขอไฟฟ้า
เมกะวัตต์ที่นิคมจะนะ

เวลาจะทำแผนพลังงานอะไรต่างของชาติบ้านเมือง
มันต้องเข้านโยบายกำกับพลังงาน
แล้วก็พูดคุยกันครับว่าภาคใต้ต้องใช้เท่านี้กำลังผลิตเท่านั้น
มีใครผลิตแล้วบ้างมีใครทำแล้วบ้าง
ท่านประธานเชื่อไหมครับกระทรวงพลังงานนั่งแบะ
นิคมอุตสาหกรรมจะนะ หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์
กรรมาธิการติดตามตรวจสอบครับจึงเป็นที่มาของงบประมาณแผ่นดินเนี่ย
ถ้าท่านทำอย่างตรงไปตรงมาไม่มีใครว่าครับ
เมกะวัตต์นี่เท่ากับโรงงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่ภาคใต้
ผมในฐานะประธานกรรมาธิการที่ติดตามตรวจสอบการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ผมถามแล้วถามอีกการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมาชี้แจงก็บอกว่า
ท่านครับผมจะตอบได้ยังไงล่ะครับเขาใช้กฎหมายพิเศษของสอบต.
ไม่ได้เข้าแผนพลังงานไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็มีโรงงานที่สุราชแล้ว
ยังไปตั้งโรงงานใหม่เอื้อประโยชน์เอกชนบริษัท แหมคันปากท่านประธานครับ
มีการเรียกไปคุยกันหลายครั้ง ว่าผลิตแล้วจะต้องจ่ายยังไง
จ่ายในนิคมออกไปด้านนอกไหมอำเภอใดจังหวัดใด
มากกว่านี้ครับ ก็ติดตามตอนต่อไปในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แต่ผมบอกเลยครับว่าอย่าทำเป็นดูดีนะครับกระทรวงพลังงานนี้
ท่านรัฐมนตรีชื่อสุพัฒน์พงศ์พัฒนพีเชา เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วย
มาเมื่อตุลาปีหกสามที่กรรมาธิการโทษครับที่สมาชิกถามว่า
จำชื่อไม่ได้เนี่ยโรคลืมเนี่ยฮะ ก็ฝากท่านรัฐมนตรีครับ
ทำสามเรื่องที่เจรยุพูดเนี่ยนะฮะ อนุญาโตตุลาการท่านตั้งทนายเนี่ย
ไม่ใช่แค่ห้าหกร้อยล้านนะครับ มันมีปีละนะครับ
แล้วท่านต้องตั้งค่าโง่แบบนี้ทุกปีหรือ เรื่องที่สองครับ
ค่าราคาน้ำมันปาล์มที่ท่านต้องใช้จ่ายเอาภาษีประชาชนไปคืนให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่บางปะกงเนี่ย
ท่านจะทำแบบไหนอย่างไร เรื่องที่สามเรื่องแผนพัฒนาพลังงานของชาติที่นิคมอุตสาหกรรม
จะนะที่ภาคใต้เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ท่านจะดำเนินการแก้ไขอย่างไร
จึงเป็นที่มาของการสงวนความเห็นของผมให้ปรับลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ขอบพระคุณท่านประธานครับ ครับขอบคุณครับ